มาดูเรื่องของฝนตกในหลายพื้นที่กันนะครับ
และพิศนุโลกก็เป็นอีกพื้นที่ที่ฝนตกเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ก็ส่งผลดีต่อชาวบ้านในตำบลหินลาดทางจังหวัดนะครับ
เนื่องจากมีน้ำเข้ามาเต็มบึง
ทำให้ดอกบัวหลวงที่ปลูกไว้ก็โอ้โหบานสะพรั่ง
และที่สำคัญนะครับฝักของบัว
ก็สามารถที่จะไปแกะเมล็ดมาทาน
คุณชอบไหม ชอบตรงเอามาทำอะไร? ชอบตรงเอามา
เม็ดที่ฝ่อเอามาใส่หัวแล้วมันจะดังป๊ะ
เอาเหรอ เป็นเล่นไปอีกไม่ได้กินเล่นเล่น
ผมชอบกินคือมันจะมันนะ
มันมันอร่อยอร่อย ที่พูดมาเนี่ยรู้เลยว่าแบบไม่ใช่คนกรุงเทพนะ
แน่นอนแล้วคนบ้านนอกนะแล้วก็หยิบกินอย่างนี้นะ
ไปดูดีกว่ากลุ่มชาวบ้านตำบลหินลาดอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
นี่นะครับว่างเว้นจากการทำไร่นาก็พากันมาที่นี่
โอ้โหคุณดูสิน้ำเต็มบึงบัวบานเต็มบ่อ
นี่ สวยงามนะเป็นจุดสีชมพูเล็กๆ
ล็กถ้ามองไปสลับกับสีเขียวของใบบัว
สวยจริงนะครับแล้วก็นี่แหละครับ
พอออกดอกมาแบบนี้เต็มบึงทุ่งโขง
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ไปเก็บฝักมาสิ
เก็บฝักมาทำอะไรแกะเม็ดไปขายสิโอ้โหนะฮะ
โดยคุณป้าวันนาเบี้ยจันทร์นะครับเป็นชาวบ้านตำบลหินลาด
ให้ฟังว่าที่ผ่านมาประสบภัยแรงในพื้นที่
แต่พอมีฝนตกส่งผลให้บึงทุ่งโขง
มีน้ำเต็มบึงอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ
และบัวหลวงที่องค์การบริหารส่วนตำบลหินลาดปลูกไว้

กลายเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้าน

อกจากนี้บัวหลวงยังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
พากันมาเก็บฝักบัวไปแกะเม็ดขาย
เช่นเดียวกับตัวเองนะฮะที่ครอบครัวก็ว่างเว้น

ก็มาเก็บบัวซะเลยเมื่อกี้ลอยคอเก็บบัวนะฮะ
เมื่อได้ขึ้นมาก็มาแกะเอาแต่เม็ด
บรรจุถุงจนเต็มขายถุงละสิบบาทนะครับ
เชื่อไหมว่าแกะไปก็มีกินไปด้วยแหละ

แต่อันนี้ดูเขาเหมือนเป็นการอำนวยความสะดวก

ต้องมาแกะเองใช่อันนี้แกะให้เลยแล้วก็ไปบรรจุถุงขาย

เพราะว่าแกะเองก็สนุกมือดี แล้วมันเป็นใหญ่
ข้างใน เราสองคน เด็กต่างจังหวัดชัด
อีสานกับเด็กเหนือมาเจอกันนะ
สำหรับบึงบัวแห่งนี้นะครับมีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับ
ช่วงนี้ดอกบัวกำลังเบ่งบานเลย
ในอนาคตทางอำเภอวัดโบดได้เตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
โดยจัดงบขึ้นมาเพื่อเพิ่มจำนวนบัวให้มากขึ้น
แต่แค่นี้เต็มบึงก็สวยงามแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อปลูกบัวเต็มพื้นที่ก็จะเป็นบึงบัวที่สวยงาม
และก็น่าท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพิศนุโลกอย่างแน่นอน
ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะฮะ
ถ้าปลูกได้เต็มบึงแล้วก็เอาย่าออกหน่อยนะครับ

น่าจะเป็นพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญได้อีกต่อไป